เช็คราคาสินค้าเรียบร้อยออกจากตลาดดีกว่า
ดิฉันจะพาไปที่โคราชคุณดูสิคะ
ชาวบ้านเขาปลูกกระเจียวหวานสร้างรายได้หลักแสนเลยค่ะ

ดูสิมันน่าไหม

เพราะว่าเขาปลูกและรายได้ดีจริงคุณ
เขาบอกว่าโกยเงินได้โอ้โหหลักแสนทำยังไงมาดูกันดีกว่า

ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ
ไร่ดอกกระเจียวแห่งนี้เป็นของคุณสมพิษนะ
เขาปลูกดอกกระเจียวสายพันธุเพชรน้ำพึ่งไว้ทั้งหมดสองไร่

ดอกกระเจียวสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณสมพิษบอกว่าตัวเองเนี่ยปลูกมันปลูกพืชต่าง
ซึ่งราคาขายของพวกพืชต่างอย่างมันเอยอะไรอย่างนี้

ประกอบกับว่าเนื้อที่เขาก็น้อยมีอยู่แค่สองไร่ใช่ไหม
ก็เลยทำให้มีรายได้ต่อปีแล้วมันดูแล้วไม่คุ้มทุน
ก็เลยลองเปลี่ยนเปลี่ยนมาปลูกดอกกระเจียวนั่นเอง
แล้วก็ดอกกระเจียวเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากดิฉันเพิ่งรู้เหมือนกันนะ

กระเจียวที่เราเคยเล่าข่าวกันส่วนใหญ่ก็เก็บจากในป่า

นั่นทำให้ว่ามันมีน้อยในตลาดไง
ก็เลยเหมือนราคาเนี่ยค่อนข้างดีใช่ไหมคะ
แล้วเขาเนี่ยปลูกคือการปลูกของเขาจะซื้อเหมือนหัวพันธุ์มาปลูก
แล้วก็รดน้ำดูแลส่วนเรื่องศัตรูพืชของดอกกระเจียวเนี่ยเขาบอกแทบจะไม่มีเลย
เพราะว่าพืชที่มีกลิ่นค่ะคุณ
พืชที่มีกลิ่นเนี่ยพวกแมลงอะไรอย่างนี้ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
พอมันมีกลิ่นเฉพาะตัวทำให้แมลงที่เป็นศัตรูพืชไม่ได้เข้ามาใกล้

ใช่ไหมแล้วช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงพฤศจิกายนเนี่ย
ดอกกระเจียวก็จะเริ่มออกดอกกระเจียวบาน
ที่น้องใบตองบอกกระเจียว บาน แล้วก็เก็บไปขายได้

และในช่วงนี้ทำให้คุณสมพิษมีรายได้เฉลี่ยทุกวัน
วันละประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท รายได้ดี
ตลอดระยะเวลาเก็บเกี่ยวเจ็ดเดือนเสร็จ
มีรายได้รวมกว่าหลักแสน

เป็นแสนพอสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะคุณสมพิษก็จะทำการ
ไถเก็บเอาหัวพันธุ์ไปตากดินทิ้งเอาไว้

รอการปลูกในปีถัดไป
ได้ดีคุณจะรออะไรคุณก็ปลูกต่อสิ
คุณยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอ่านข่าวเกษตรคุณโดม ดอกกระเจียวบานคุณยิ้ม
เขาได้ไอเดียในการทำ